ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับโรคร้ายที่รุมร้าว ทำให้บรรทอนแค่ร่างกาย
แต่ไม่สามารถบรรทอนหัวใจนักสู้ของครอบครัวนี้ได้
เขาสู้ขนาดไหนไปชมเรื่องราวครับ
ครอบครัวของป้าต้องเจอกับมรสุมชีวิตหนักถึงสามครั้ง
ชีวิตป้าตกต่ำสุด
กระทั่งไม่มีที่นอนไม่มีที่อยู่ต้องมาอาศัยนอนที่ปั๊มน้ำมัน

แบบนี้
แต่ป้าก็ไม่ยอมแพ้มันหรอกป้าจะต่อสู้กับมรสุมชีวิต

เดือนเมษาปีหกศูนย์ลุงสามีป้าเขาเกิดอุบัติเหตุรถชน
ผมขับรถขายของเสร็จแล้วก็จะขี่เข้าบ้าน

ชนลุงก็สลบลงไปข้างทาง สภาพรถดูไม่ได้เลยก็ยังว่าสภาพรถขนาดนี้แล้วคนจะขนาดไหน

ลุงล้มคนหนึ่งขาดรายได้คือป้าไม่มีเลย
ความจำบางครั้งมันก็เลอะเลือน
จนกระทั่งลุงเริ่มดีขึ้น

เหตุการณ์ในวันที่ลูกจะเสียชีวิต

เต๋า เต๋า ลูกแม่ช่วยด้
ป้าก็ตกใจป้าก็บอกตะโกนเรียกคนให้ช่วย
ลูกชายก็นอนกระอักเลือดแล้วลูกก็เสียชีวิต

ลุกสิลุกลุก
เราก็กอดคอคุยกันกับลุง
ลุงก็บอกว่า เราจะสู้ไปด้วยกันนะ
แล้วตั้งแต่วันนั้นป้าก็ลุกขึ้นมาสู้อีก
สู้นะป้าก็อดคิดถึงลูกไม่ได้
จนปี หกหนึ่ง ป้าก็ป่วย
เป็นอาการที่ปวดหัวมาก

คือปากเบี้ยว

แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องน้ำลายก็ยืด

ตอนนั้นลุงออกไปขายของก็โทรหาลุง

ผมก็พยายาม จอดรถฟัง

คือขับรถไปหาหมอเองที่โรงพยาบาล

ขับรถไปเองไปโรงพยาบาลเอง
โดยมือข้างซ้ายเป็นมือที่บิดรถมอเตอร์ไซค์ไป

ปกติ ยี่สิบ นาทีก็ถึงโรงพยาบาลประมาณ หก กิโล
ที่ป้าไปวันนั้นสามชั่วโมง
หมอเขาก็เอาป้าเข้าห้องฉุกเฉิน

บอกป้าป้ารู้ตัวไหมว่าป้าเป็นเส้นเลือดอุดตันในสมองนะ

ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไปอยู่บ้านน้าเภยแล้วกัน
กลัวกลัวเป็นแล้วไม่มีใครไปส่งโรงพยาบาลอีก
ก็เป็นห่วง เป็นห่วงมาก
ไหนลูกไหนเมียและทั้งครอบครัวแล้วแต่พวกพี่ป้าน้าอา

ดูแลเขาหุงหาให้เขากิน
ก็กลัวเขาจะกลับมาเป็นอีก
ทำกายภาพกายภาพปากกายภาพลิ้นกายภาพแขนขา
ป้าทำก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ป้าก็คิดว่าเราจะอาศัยคนอื่นเพื่อดูแลไม่ได้
เพราะน้าเขาก็มีภาระเขาต้องทำงานหลานก็ต้องเรียน

ป้าก็มองมองนั่งมองต้น
ไม้ทุกวันมารุมมันเยอะ
ผักตอนเช้าที่ตลาดเนี่ยเขาโละ
เรามาคัดอันไหนดีเราใส่ถุง
แล้วให้ให้ให้ลุงตั้มไปขาย
แล้วก็ไปเอาหอยนังรมกับลุงอีกตลาดนึง
ฉันกับไอ้บัวก็ช่วยทำ
หนูก็จะช่วยป้าแจงล้างผักค่ะ

แล้วก็ขายทีหลังค่ะ

เพื่อที่ลุงจะได้ไปขายพร้อมกับหอยนางรม
ลุงเขาก็เลาะขายไปเรื่อยจนถึงหาดจอมเทียน
แต่พอถึงหาดจอมเทียนแล้วก็ถ้าขาประจำมา

ผมจะเข้าซอยซ้ายออกซอยขวาเข้าซอยนู้นซอยนี้
อันนี้ก็ป้าลองทำพูดที่
ป้าคิดว่าทำไมมรสุมชีวิตป้าต้องมาเป็นอย่างนี้
แต่ป้าคิดว่าป้าเป็นคนขยันป้าเป็นคนสู้ชีวิต
ป้าจะต้องลุกขึ้นมาทำให้มันได้
สักวันหนึ่งมันต้องดีสำหรับป้ากับลุง

สองคนเราก็ฮึดขึ้นมาสู้กันเลยอีก
วันนี้นะป้าก็มีความฝันว่าถ้าป้าได้เงินสักก้อนหนึ่งนะ
ป้าก็อยากจะไปหาที่อยู่ใหม่ที่มีทำเลค้าขายได้
ป้าก็อยากจะไม่อยากจะให้ลุงเนี่ยต้องตะเวนขายของอีกแล้ว

ป้าอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่กับบ้าน
พอแบบเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว
คนเราอะมีฝันก็ต้องทำตามความฝันให้ได้อย่าไปท้อมัน

ป้าแจงสวัสดีครับ
สุมที่ว่าถาถมเข้ามาลูกแรกเลยคืออะไรครับป้า?
ป้าก็เลยโทรเทคแกทีนี้โทรเท่าไหร่ไม่ติด

แล้วป้าก็เลยตามไปดูหมอเขาก็บอกว่าต้องเจาะกระโหลก

จากที่คนเมาขับรถมาชนแก
เขาเมาแล้ว คือลุงเนี่ยกลับมาจะขายของดี
เป็นสำล้อสาเล้งนั่นเอง
กำลังจะกลับเข้าบ้านนั่นแหละใช่ค่ะ
แล้วก็มีคนดื่มสุราเมาด้วยขับรถมา
มาอย่างเร็วชนประสานงานกับลุงเลย

เขาก็เจ็บแล้วเขาลุกได้เขาก็ไปเลย
จ้ะจำใครไม่ได้เลยเริ่มจำลูกชายได้

คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้า
ผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าแม่คนนี้
ก็คือมีคนมาเคาะที่ประตูหน้าบ้าน
ค่ะ แล้วเสียงดังมากลูกชายก็เดินออกไป

ป้าก็เลยเดินตามลูกไปยืนอยู่ข้างลูก
เขาก็บอกว่ามึงเอาอะไรกูมาเปล่า
ลูกชายบอกอะไรพี่เท่านั้นเนี่ยเขาก็ยิงเลย

ป้าครับแล้วสาเหตุเพราะอะไรอะ

เพราะว่าตำรวจก็จับพวกที่ร่วมกันมาได้

เผื่อวันนี้ดวงวิญญาณของเขารับรู้ได้
ป้าอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมครับ

ไม่ต้องห่วงแม่กับพ่อกับลูกเขา

จะทำต่อไปแล้วจะทำบุญไปให้เขากินค่ะ

ถ้าเกิดชนะฉันใดก็ขอให้กลับมาเป็นลูกแม่อีก
นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เครียดติดต่อกัน

ปากเบี้ยวกามแข็งน้ำลายมันยืดข้างขวาป้าไม่มีแรงตั้งแต่แขนยันขา ป้าก็พยายามเอาตัวเองลุกขึ้นลุกขึ้นแต่ลุกไม่ได้
ป้าก็พยายามบอกโทรหาลุงลุงก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ป้าก็เลยตัดสินใจขับรถไปโรงพยาบาลเอง
ป้าต้องใช้มือข้างนี้จับ

ใจป้าคิดว่ายังไงต้องให้ถึงหมอ
ยังตายไม่ได้ชีวิตนี้ยังมีภาระอยู่

ป้าเดี๋ยวต้องไปสแกนสมอง
พอพาไปสแกนสมองเสร็จเขาบอกป้าเป็นเส้นเลือดอุดตันนะ
แต่ป้าป้ามาถึงหมอเร็วป้าหาย

อะไรก็แล้วแต่ต้องทนเอาทนสู้เอาเผื่อวันข้างหน้าของเรา
จ๋าลุงให้กำลังใจป้าแล้ว
วันนี้ป้ามีอะไรอยากจะบอกกับลุงบ้าง
ก็อยากจะบอกเขา ก็อยากจะ พูดกับเขาเลยนี่

ขอบคุณมากที่ดูแลกันไม่ทิ้งกัน
แล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอด
อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยลุงก็ปลื้มใจแล้ว
ลำเภยเป็นอะไรกับบ้านนี้

แล้วป้าดูแลอะไรบ้างครับในช่วงที่เขาไปอยู่
ขยันโอ้นี่ขยันจัด ขยันทุกอย่าง ขยันทุกอย่าง ชอบอะชอบคำนี้โอ้
ครับว่าไปอยู่กับป้าลำเภยพยายามไม่งอ
กันอะไรอย่างนี้เอามาลุมไปขายกัน แล้วจะบอกเลยนะฮะว่า คนขายก็คือลุง
ความจำวันละคำหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าคำจำได้บ้างไม่ได้บ้างครับผม นั่นแน่ ป้าจ๋า ก็บอก จ๋า
แต่ว่ามันมีรายจ่ายก็คือค่าเช่าบ้าน

คือป้าป่วยเข้าโรงพยาบาล

ไม่เกินวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวจะให้

เขาก็มาล็อกบ้านตัดกุญแจป้า

ก็พอสายป้าก็โทรหาเพื่อน

บัวลูกแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับป้าแจงบ้าง
แจงหนูรักป้าแจงนะ
หนูขอให้ป้าแจงหายไวแล้วก็
แจงมีอะไรหนูจะช่วยป้าแจงทุกอย่างเลยค่ะ
แจงจ๋าที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้
ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิต
แจงคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับ
หาที่อยู่ใหม่ที่มีทำเลที่ค้าขายได้
ป้าอยากแค่ขายก๋วยเตี๋ยวที่กู้มา

แล้วป้าเอากำลังใจมาจากไหนครับป้าแจง

กำลังใจที่เขาดูถูกป้าด้วย
อันนี้เป็นแรงผลักดันที่ดีสำหรับป้าเลย จ้ะ คุณผู้ชมครับมรสุมชีวิตที่ครอบครัวป้าแจงได้เจอมาเหมือนฝันร้ายที่ผ่านเข้ามาแต่วันนี้ครับโอกาสบนเวทีชีวิตแห่งนี้อาจนำพาฝันดีมาให้กับครอบครัวของป้าแจงก็ได้เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับป้าแจงและ
ครอบครัวสามารถพิชิตโจทย์คำถามให้ได้สี่ข้อเพื่อรับ
ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ